อยากให้ดูเรื่องราวนี้ให้จบค่ะคุณผู้ชม

อีกมุมหนึ่งนะชาวเน็ตบอกว่าอบอุ่นหัวใจเหลือเกิน

น้องนักเรียนชั้นมสี่คนหนึ่ง

หนูเสียปีกว่าแล้วหนูไม่มีรูปคู่กับพ่อ
ช่วยตัดต่อรูปของพ่อกับหนูให้อยู่ในเฟรมเดียวกัน
ประหนึ่งว่าหนูได้ถ่ายรูปกับพ่อได้ไหม

แล้วไม่เคยมีรูปคู่กับคุณพ่อเลยแม้แต่รูปเดียวเนี่ยนะ
นี่ค่ะก็เลยเอารูปที่อยู่ในเฟรมลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่าแต่งให้หนูอยู่ข้างพ่อได้ไหมคะ
พ่อหนูเสียแล้วค่ะเห็นไหมแฮชแท็กพ่อหนูเสียแล้วค่ะ
น่ารักไหม ถึงบอกไงว่าความอบอุ่นหัวใจที่มันอบอวลอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย อืม
มันมีภายใต้ความอบอุ่นมันมีความจุกอกซ่อนอยู่
นี่เล่าให้ฟังแบบนี้หลายคนก็แบบโอ้โหสะอึกเลยอะ
นี่ค่ะน้องเพียงแค่อยากจะมีรูปคู่กับคุณพ่อที่อยู่ในเฟรมเดียวกัน

ชาวเน็ตน่ารักมากคนที่มีฝีมือคนที่มีความสามารถด้านนี้จัดการให้เลยค่ะ
จัดการให้เลยนี่แยกกันอยู่ใช่ไหมแยกกันอยู่ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวจะเห็นค่ะพ่อกับลูกเขาได้อยู่ด้วยกัน
เขาได้อยู่ด้วยกันในเฟรมเดียวกันในบัตรดนชาวเน็ตเขาจัดให้แบบนี้นี่
แบบนี้ค่ะ เนียนมากด้วยเนียนมาก เฮ้ย
เฮ้ยรูปนี้เหมือน เลยอะ เหมือนถ่ายด้วยกัน เหมือนถ่ายด้วยกันใช่ไหมคะ
โอ้ยหลังจากที่เรื่องราวเนี่ยถูกแชร์ถูกส่งต่อไปนะฮะ
คนเข้ามากดไลค์แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจน้องผู้หญิงคนนี้เยอะมากเลยนะคะ
นี่เข้ามาแสดงความเสียใจเสียใจด้วยนะคะให้กำลังใจนะคะ
คุณผู้ชมชาวเน็ตใจดียังไม่หมดค่ะ
อกจากจะทำให้พ่อลูกได้อยู่ในเฟรมเดียวกันแล้ว
อยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วในรูปถ่ายนะคะ
เปลี่ยนแบล็คกราวให้ด้วย เปลี่ยนแบ็คกราวให้ด้วย อ๋อ
เดี๋ยวคอยดูคอยดูคอยดูนะคะมีการตัดต่อนี่พระธาตุผาซ่อนแก้ว
เพชรบูรณ์นะคะให้ เปลี่ยนเสื้อคุณพ่อด้วยเหรอ
เปลี่ยนเสื้อด้วยเปลี่ยนเสื้อพ่อด้วยนะคะ
ให้ไปเที่ยวด้วยกันที่เพชรชบูรณ์ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังมีเป็นทุ่งทานตะวันนี่อะไรล่ะให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาส
ที่ใกล้กำลังจะมาถึง เอาภาพน้องยิ้มได้ไงอะ
นี่คือระดับตัดต่อขั้นเทพ ใช่ค่ะนะคะหมดหรือยัง
ยังไม่หมด มีภาพในทุ่งทานตะวันช่วงนี้หน้าหนาวใช่ไหม นี่
นี่แหละค่ะตัดต่อแบบนี้แล้วเอาไปโพสต์ในคอมเมนต์ของน้อง
แล้วก็ขึ้นเห็นไหมคะข้อความเสียใจด้วยนะพาพ่อไปเที่ยวนะครับ
นี่ค่ะพาไป เที่ยว นี่นะคะพาไปหลายที่เลย อันนี้ต่างประเทศป่ะเนี่ย
ชาวเน็ตน่ารักมากถึงบอกไงคะว่านี่คือความน่ารัก
นี่ ทำเป็นการ์ตูนแบบนี้ด้วยนะคะทำเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักโอ้เป็นการ์ตูน
ดูแล้วก็อบอุ่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็พอแต่งเป็นการ์ตูนแบบนี้
แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คของน้องน้องก็แบบยิ้มแก้มปริ
ดูข่าวนี้ขนลุกเลยแบบ นะน่ารักในมุมของชาวเน็ตเอง
เน็ตเขาก็น่ารักในมุมของน้องก็มีความกระตันอยู่สักครั้งหนึ่ง
อยากได้รูปคู่กับพ่อนะคะทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
ในเฟซบุ๊คของน้องมีการโพสต์บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจและรูปทุกรูปที่แต่งให้หนูนะคะ
ตอนนี้หนูได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวใหม่ที่เขารับเลี้ยงดูหนู
และดูแลหนูดีมากขอบคุณทางเพจทุกเพจและทุกคนอีกทีนะคะ
ปล ตอนนี้หนูไม่ได้ลำบากอะไรค่ะแค่คิดถึงพ่อเฉยพ่อเสียมาปีกว่าแล้ว
แล้วน้องน่ารักมากน้องบอกว่าเพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพแอบแฝง
ทางหนูไม่เคยเปิดรับบริจาคใดๆนะคะ เจตนาของหนูแค่อยากจะมีรูปคู่กับพ่อเท่านั้นจริงๆนะคะ เออ
อยากถ่ายทอดเรื่องราวดีแบบนี้สู่กลับไปสังคมนะคะ ครับ